ตระเวนทุบเจดีภายในวัดสาลาเย็น

ก่อนขโมยไปนะ เทเศษเงิน
ขออภัยเอาเศษเหรียญในโกรธไปด้วย
แต่เทอัฐิของผู้ตายเนี่ย
กองไว้ตรงนั้นแบบไม่กลัวเลยนะคุณ
ผู้ใหญ่บ้านของที่บ้านโพคู่ที่หมู่สิบ
ตำบลตากูกที่อำเภอเขาสินรินจังหวัดสุรินทร์
ก่อนหน้านี้ออกมาโพสต์ภาพและระบุข้อความ
บอกว่าแม้แต่กระดูกของบรรพบุรุษยังเอาไป

ทั้งที่โกรธใส่อัฐิไว้
แล้วมาเทกระดูกไว้ตามทุ่งนาแบบนี้คุณ

บอกว่าตอนนี้มันมีโจรเข้ามาทุบทำลายเจดี

ขอให้ญาติญาติช่วยเอาปูนมาโบกทับ
ตรงที่เราบรรจุโกรธไว้หน่อย
ชาวบ้านก็ทำนะแต่ก็ไม่ทัน
ท้ายที่สุดเจ้าโจรใจบาปมาขโมยโกรธแบบนี้
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูภายในวัดสาลาเย็นนะครับ
เมื่อวานนี้หลังจากทราบว่ามีคนร้ายตระเวน
ทำลายเจดีที่บรรจุอัฐิของคนตาย

มีเจดีถูกทุบไปกว่า ยี่สิบ องค์
และคนร้ายเททิ้งเท่าอาถิไว้ตามทุ่งนา
เป็นที่สังเวทใจแก่ผู้พบเห็น
โดยเฉพาะหัวจิตหัวใจของผู้เป็นญาตินะคุณ
ด้านของนายสาโรธชาวนา

ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นคนโพสต์เรื่องราวต่างลงในโลกโซเชียล
เปิดเผยนะคะว่าโกรธทองเหลืองที่ถูกขโมยไปเนี่ย
โดยปกติแล้วชาวบ้านจะนิยมใส่เศษเหรียญไว้ข้างในโกรธด้วย
อย่างน้อยก็ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
เรื่องต้นคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนต่างถิ่น
เพราะร้านค้าหลายแห่งแจ้งว่ามีคนต่างถิ่นมาซื้อเหล้ามาซื้อบุหรี่
โดยใช้เหรียญเก่ามาซื้อของนะครับ
ร้านค้าบางร้านนี่เขาก็มาแจ้งว่า
มีคนจากต่างถิ่นที่มาซื้อเหล้าซื้อบุหรี่อะไรประเภทนี้
แต่ว่าใช้เป็นเงินเหรียญที่เป็นเงินเหรียญที่เก่าแก่
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าว่ามันจะเป็น กลุ่มคนที่
ลักลอบงัดเอาเจดีเอาเหรียญเอาโกรธทองเหลืองไปหรือเปล่านี่
ก็ก็ยังไม่ทราบอะครับ เคยมีแบบนี้มาก่อน
ทางด้านของพระอธิการสายเพชรกะตะปุญโยเจ้าอาวาสวัดศาลาเย็น
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็แจ้งประกาศเตือนให้กับชาวบ้านแล้ว
ให้นำปูนมาโบกเพื่อเป็นการป้องกันการขโมยอัฐินะครับ
หลังจากที่มีโจรอารวาสมาอย่างต่อเนื่องในหลายหมู่บ้าน
ในพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ถือว่าคนร้ายไม่มีจิตสำนึกไม่เกรงกลัวต่อบาปกรรม
เพราะคนที่อยู่ในศีลในธรรมจะไม่กล้าทำพฤติกรรมที่เป็นการรบกวนผู้อื่นรวมถึงที่สำคัญคือรบกวนผู้วายชนอย่างเด็ดขาดนะครับก็อยากจะฝากให้ตำรวจเนี่ยตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้มารับโทษ